ปาดหน้าเลย

จับเลย เออ มันออกขวาครับ มันออก
ซ้ายนะ ไม่ก็ไม่
อมจอดจริงนะ แล้วชนรถกูอีก อ่าอ่าอ่า
ดี๋ยวดิ หนีพวกเราจะไม่ต้องทำอะไรเขานะ ชนแล้วหนีพี่ ชนแล้วหนี รอตำรวจ
เมาใช่ไหม เรียก อะ

เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยสีรถเราติดอยู่เนี่ย

ก็รู้เขาว่าเมาแต่ว่าคุณทำทรัพย์สินผมเสียหาย

น่ะ ไม่หนูรู้ว่าหนูเมา พี่ จะเอาอะ อ่า
ก็เรียกตำรวจแล้ว รอตำรวจ ก็เรียกมาดิ
ก่อนสิครับ จอด จอด กูบอกให้มึงจอด จอด จอดเลย ใครวะ แล้วลุงแก่ รถคุณชนรถผม จอด ๆจอด ปาดหน้าเลย จอดจอดจอดจอดจอด
ไม่ก็ไม่ยอมจอด ชนรถกูอีก

จด

รถคุณโชนรถผม

จด

จด

สวัสดีครับ
ไม่รู้เขาว่าเมาแต่ว่าคือทำทรัพย์สินเขาเสียหาย
ผมก็ต้อง ไม่พี่กลัวอะไร ไม่